เอาล่ะพ่อค้ายาเสพติดศักดิ์ด่านช้างโดนจับนะฮะ
ขณะขี่รถจักรยายนตระเวนค้ายานะครับ
ในอำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

เขาเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้แปดเดือนเท่านั้นเอง

ภาพเหตุการณ์นี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งระหว่างการเข้าจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่บ้าน
หนองมะสังตะบนหนองปริงนะครับอำเภอลาวขวานจังหวัดกาญจน

โดยประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอลาวขวัญเล่า

ล็อกแล้วจับ กดแบบนี้เลยนะฮะ
ก็เลยเร่งติดตามตรวจสอบนะครับ
ก็ทราบว่าผู้ต้องสงสัยคือนายอนุสักกลั่นพฤษอายุสามสิบเจ็ดปี
ฉายาศักดิ์ด่านช้างนะครับซึ่งเมื่อช่วงเย็นวานนี้
เจ้าหน้าที่เห็นนายอนุสักเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับตรงตามที่ชาวบ้านแจ้งมา
ก็เลยเรียกขอตรวจสอบ อนุสักจะหยุดเหรอไม่หยุดนะครับ
พยายามหนีเจ้าหน้าที่จึงเร่งออกติดตามจนสามารถควบคุมตัว
เอาไว้ได้แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมทุลักทุเลหน่อย
ใช้หลายคนหน่อยนะครับจากนั้นก็ตรวจค้นนะครับ
ที่ตัวเขาแล้วก็ตรวจค้นรถจักรยานยนต์
พบว่าในถุงปุ๋ยครับนี่แหละฮะเอาตำรวจออกมานับแล้ว
มียาบ้าซุกซ่อนอยู่สี่พันเมตรไอซ์ยี่สิบกรัมครับ
กัญชาอีกยี่สิบกรัมโดยนายอนุสักสารภาพบอกว่า
ระเวนขายยาบ้าให้กับชาวบ้านในหลายพื้นที่เลยแหละ
แล้วก็บอกว่าเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้แปดเดือน
แต่เนื่องจากต้องการหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
ตัดสินใจลงมือก่อเหตุนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวนายอนุสักพร้อมของกลางนะครับ
ส่งให้ตำรวจภูทรเหล่าขวัญดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาเสพติด